ย้ายจุดบวงสวงปู่ศรีสุโธแล้ว

ตาต้องจ้องให้เขมงเลยทีเดียว

เขาเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการได้จัดสร้างจุดบวงสวงแห่งใหม่ขึ้นมาแล้ว
เมื่อขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบของวันที่สิบที่ผ่านมา
จากคนอีสานมีความเชื่อว่าเก้าดีสิบดี
วิถีชีวิตของคนอีสานจึงยึดเอาเลิกในวันนั้นนะครับเป็น
วันทำพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธจุดใหม่ครับ
เขาบอกว่าใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
เป็นตัวเลขก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ บาท
เลขสูงเยอะจังเลย เลขดีด้วย บอกให้ครบกันไปเลย
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็สะดวกสบายของคุณผู้ชมที่รับชมอยู่
เขาบอกว่าเงินทั้งหมดนะครับมาจากเงินที่นักท่องเที่ยวที่เขามาไหว้ปู่แล้วก็ย่าเนี่ยนะครับ
รวมกันบริจาคทรัพย์สินกันเอาไว้ แล้วก็เพื่อให้ทำการปรับภูมิทัศน์กันแบบนี้นะครับ
แน่นอนเหล่าบรรดานักแสวงหาโชคเขาก็มากันด้วย
เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบขอความเป็นสิริมงคล
ณจุดบวงสวงแห่งใหม่ ไฮไลท์สำคัญเลยคุณนิวนาวน้องใบตองดูกันให้ดี ค่ะ